ปี้เนี่ยล่าสุดนะฮะก็เป็นคนสนิทของเสียอ้วนเป็นคนขับรถให้กับเสียอ้วน
แต่ก็ปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฆ่าฟอสกับสปาย
แต่ว่าขับรถเป็นทีมคุ้มกันให้เท่านั้นครับ
เรื่องนี้นะครับชุดสืบสวนจังหวัดชนบุรี
แล้วก็ชุดสืบสวนสพนาจอมเทียน
ก็คุมตัวนายจิรษักอุไนบันหรือว่าป๊อปปี้อายุสามสิบสี่ปี
ปี้นี่แหละเป็นลูกน้องคนสนิทของเสียอ้วนหรือว่านายปัญญายิ่งดัง
ผู้ต้องหาคดีฆ่านางสาวปวีนานาเมืองรักหรือว่าสปายอายุยี่สิบปี
แล้วก็นายอนันตชัยจริตรำหรือฟอร์สอายุยี่สิบเอ็ดปี
เสียชีวิตที่บริเวณลานจอดรถหน้าเขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรี
ก็เอาจากสพนาจอมเทียนไปฝากขังที่สพเมืองพัทยา
เพื่อแยกขังกันกับบอลก็คือนายเกียรติศักดิ์สุมรางแสงมีบุญอายุสามสิบห้าปี
ซึ่งเป็นคนขับรถของเสียอ้วนที่ถูกจับกลุ่มก่อนหน้าที่สะแก้ว
แต่ว่าป๊อปปี้ไปมอบตัวที่ทางด้านของภูเก็ต
ซึ่งป๊อปปี้เนี่ยเดินทางไปมอบตัวเพราะกังวลเรื่องความปลอดภัย
กลัวว่าจะถูกจับตายเพราะว่าตำรวจเองก็มีการเร่งติดตามจับกลุ่ม
มาให้กับเจ้าหน้าที่ที่หน้าวิทยาการจังหวัดชนบุรีตรวจสอบด้วยนะครับ
เรื่องต้นคำให้การของป๊อปปี้เนี่ยไม่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเลยคุณผู้ชม
แต่ล่าสุดปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องของคดีการยิงฟอสกับสปาย
แต่ว่าจากการสืบสวนเพราะว่าป๊อปปี้นี่แหละเป็นคนเช่ารถคันดังกล่าวไปจากเต็มรถในเมืองพัทยา
แล้วทำหน้าที่ขับรถคุ้มกันทีมของเสียอ้วน
แล้วคอยขับรถตามประกบรถของผู้ตายตลอดเวลาก่อนที่จะให้ทีมลงมือก่อเหตุ
สำหรับป๊อปปี้เนี่ยถูกออกไหมจับในข้อหารร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองเอาไว้ก่อน
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งหากคนร้ายขัดขืนต่อสู้ก็จำเป็นต้องป้องกันตัว
นะฮะไปฟังเสียงของท่านกันหน่อยครับ คือตอนนี้เราก็ต้องติดตามตัวใน
นะครับโดยเสี่ยอ้วน แล้วก็ตัวเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งซึ่งหลบหนีไปณเวลานี้เรามีผู้ต้องหาทั้งหมดสามคนครับ สามคนที่ นายสายันนะครับ นายบอลและอีกคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้เขามอบตัว
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีก็บอกอีกนะครับว่าคดีนี้
มีการยึดทรัพย์สินของเสียอ้วนหรือไม่ต้องพิจารณาว่าเข้าข่ายกฎหมาย

เพราะทุกขั้นตอนต้องพิจารณาตามหลักฐานนะครับ
ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ของผู้ตายทั้งสองคน

อีกทั้งขอให้เห็นใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย

หรือเป็นแค่เพื่อนหรือว่าฝ่ายชายนั้นมีใจเป็นหญิงหรือเปล่านี้
คือไม่ขอพูดไม่อยากจะให้กระทบจิตใจของครอบครัวดีกว่านะฮะ
ทีนี้ก็ต้องดูเรื่องของผู้ต้องหาค่ะ

ที่เคยผู้สื่อข่าวเคยเห็นก่อนหน้านี้
คือหลังจากที่เสียอ้วนแล้ว

ที่มีความคืบหน้าว่าคุมตัวได้แล้วก็คือ
ป๊อปปี้กับบอลนั่นเอง
ในบอลถูกจับกลุ่มตัวได้ที่สะแก้ว

เมื่อวานนี้ตอนเช้าเนี่ยนะผู้สื่อข่าวเขาก็ไปที่สภนาจอมเทียน
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่เจ้าของคดี
เขาก็ไปปักหลักรอเลยเพราะกะว่าเมื่อเช้าเนี่ย
จะมีทั้งนายบอลนายป๊อปปี้ตำรวจจะต้องนำตัวทั้งสองคนมา

คิดว่าเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายคงจะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ก่อนเที่ยงจะต้องส่งตัวสารฝากขัง
แต่ทีนี้เมื่อวานนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้น
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อตอนเช้า
ผู้สื่อข่าวเขาก็รอรอแต่ปรากฏว่าก็ยังไม่มา
แล้วก็พอหลังจากนั้นมีพนักงานสอบสวนคุมตัวในบอล
ไปสอบปากคำที่ห้องทำงานของพันธุ์ตำรวจโท
ภูมิพัฒน์นามพุทธาตั้งแต่ช่วงเที่ยงเลยนะคะ
ทีนี้ญาติญาติที่เขามารอจะพบในบอล
มาเยี่ยมที่โรงพักเนี่ยก็ยังไม่ได้เจอตัว

ก็มีการคุมตัวนายป๊อปปี้หรือว่านายจิรศักดิ์อุไนบัน
จากสถานีตำรวจภูทรเมืองพัทยา
มาที่ห้องสืบสวนที่สพนาจอมเทียน
ทีนี้พอมาถึงค่ะเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวนายป๊อปปี้
ไปที่ห้องสอบสวนเพื่อเตรียมที่จะไปชี้จุดที่ก่อเหตุ

รอทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรนาจอมเทียนให้คุมตัวไป
แต่ว่าผู้กำกับก็ไปสอบสวนนายสายันอยู่
นายสายันเนี่ยคือผู้ต้องหาคนแรก
ฝากขังอยู่ในเรือนจำพิเศษพัทยา
ต้องไปสอบปากคำนายสายันเพิ่มเติม

แล้วก็เดินทางกลับมาถึงหกโมงเย็นเลยนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็สอบถามทางผู้กำกับสพนาจอมเทียน
ก็บอกว่าเนี่ยคงยังไม่ได้ทำแผนชี้จุดเกิดเหตุ
เดี๋ยวต้องรอดูวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่ง

แต่ก็ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดที่ไปสอบสวนนายสายัน
เมื่อวานนี้นะคะว่ามีความคืบหน้าอะไรบ้าง
แต่ทีนี้ค่ะจุดที่ไปทำแผนมีการคาดการณ์ว่า
เช้าวันนี้อาจจะมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าจะต้องส่งตัวในบอล
ฝากขังศาลก่อนเที่ยงวันนี้
ก็มีคาดการณ์ว่าจุดที่วางเอาไว้เบื้องต้นนะคะ
ว่าจะไปชี้จุดที่เกาะเหตุคือมีที่สนามบินอุตภัวร์
มีที่บ้านเช่าแถวนาเกลือ
เพราะว่าเป็นบ้านเช่าที่ผู้ต้องหา
มาเช่าพักเพื่อที่วางแผนก่อนจะไปก่อเหตุ
รวมถึงจุดที่สามก็คือร้านเช่ารถที่พัทยาใต้
ที่มีการไปเช่ารถยาริสสีขาวคันนี้ค่ะ
ส่วนจุดต่อไปก็คือสถานที่ท่องเที่ยวต่าง

แล้วก็จุดสุดท้ายคือจุดสังหารจุดที่ก่อเหตุ
บริเวณลานจอดรถที่เขาชีจันทร์นั่นเอง
ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าจะมีการทำแผนเช้านี้หรือไม่
แล้วก็จุดต่างจะมีเพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหน
ส่วนรถยาริสที่นายป๊อปปี้เป็นคนขับ

เป็นรถยาริสที่เช่าจากพัทยาใต้ค่ะ
ก็มีการนำมาที่สพนาจอมเทียนแล้ว

รวมถึงไปตรวจ ดี เอ็น เอ ที่สภที่จังหวัดชนบุรี

หลังจากที่มีการสอบปากคำไปเมื่อวานนี้
ทางตำรวจทีมคลี่คลายคดีเนี่ยก็มีการเปิดเผยนะคะ
บอกว่าพฤติการของนายป๊อปปี้ที่ร่วมก่อเหตุเนี่ย

ขึ้นเครื่องมาจากภูเก็ตพร้อมกับเสียอ้วน
ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเนี่ยค่ะขึ้นเครื่องมาจากภูเก็ตเลย
แล้วก็มาถึงที่สนามบินอุตภัวที่ชนบุรี
ช่วงประมาณสักห้าโมงเย็น
คุณผู้ชมช่วงวันนั้นยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
ถ้าเกิดว่าดูยังจำกันได้เป็นช่วงวันอาสัญหบูชา

พอขึ้นเครื่องมาถึงที่อุตภัวเสร็จแล้ว
มีนายบอลหรือว่านายเกียรติศักดิ์เนี่ยนะคะ
แล้วก็มารับรับสองคนคือรับนายป๊อปปี้
กับรับเสียอ้วนที่สนามบินอุตภัว

ป๊อปปี้นั่งเบาะหลังแล้วบอลเป็นคนขับ

ทีนี้พอออกจากสนามบินอุตภัวเนี่ยนะคะ

ที่พักตรงนี้เป็นบ้านเช่า
ย่านนาเกลือที่อำเภอบางละมุงเนี่ยค่ะ
บ้านพักนี้อันนี้เราจำลองเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมเห็นนะคะ

ใช่แล้วก็วางแผนในการก่อเหตุ

ว่ายังมีการร่วมวางแผนร่วมกันก่อเหตุเนี่ย
จากสามคนนี้ยังมีอีกสองคน

ที่ตอนนี้กำลังจะออกหมายจับเพิ่มเติม

มาเช่าที่ร้านเช่าในพื้นที่ที่พัทยาใต้ ครับ
คือตอนแรกเขากะว่าทั้งในอ้วนทั้งเสียอ้วน
แล้วก็พวกรวมทั้งหมดห้าคน
จะมีการเอาตัวของน้องฟอสน้องสปายเนี่ย

เพราะอย่างที่บอกว่ามีสามคนที่ร่วมก่อเหตุ
แล้วก็น่าจะมีเพิ่มอีกสองคนคือในเบาในมด
แต่ทีนี้ค่ะแผนที่วางเอาไว้
ไม่รู้ว่าอีท่าไหนมันก็เลยกลายเป็นการก่อเหตุ
คือยิงเลยที่บริเวณลานจอดรถเขาชีจันทร์
ก็เรื่องนี้เดี๋ยวจะต้องรอสอบให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้พอเช่ายาริสมาแล้ว
ป๊อปปี้ก็เป็นคนขับรถเช่า
ก็มีรายงานมาอีกนะว่ารถยาริสเนี่ยน่าจะมีนั่งกันสองคน

หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็
นายป๊อปปี้เนี่ยนะก็ขับรถที่เช่าแยกออกมา
เพื่อเอารถเช่าไปคืนแล้วก็ไปขึ้นเครื่องบินที่สนามบินอุตภัว
ช่วงสักสามทุ่มวันนั้นแหละ กลับภูเก็ตเลย
ทีนี้สรุปหน่อยคุณผู้ชมเรื่องจำนวนผู้ต้องหา
ตอนนี้เนี่ยนะคะ ตำรวจมีรายงานว่าเตรียมที่จะออกหมายจับเพิ่มเติมอีกสองคน
คือณตอนนี้แปลว่ามีผู้ต้องหาในคดีนี้หกคนแล้ว

นี่ค่ะรูปซ้ายมือด้านบนสุด
นายปัญญายิ่งดังตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้
แล้วก็มีรายงานข่าวว่าหลบหนีไปอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน
อกจากนั้นมีนายจีรศักดิ์อุไนบันหรือว่าป๊อปปี้
มามอบตัวแล้วที่ภูเก็ต
แล้วก็นายสายันศรีศุกร์

ทำแผนชี้จุดที่เกิดเหตุไปแล้ว

นายสายันคือฝั่งขวามือสุด

แล้วก็อีกคนนึงคือนายเกียรติศักดิ์สุรางแสงมีบุญหรือว่าบอล
อันนี้จับกลุ่มตัวได้ที่สาแก้ว
ทีนี้ค่ะยังมีคนที่ห้ากับคนที่หกอีก

ในภาพคือเป็นสีดำคือยังไม่ปรากฏใบหน้านะ

กับมดกับมดอันนี้เตรียมออกหมายจับดังนั้นสรุปตอนนี้ค่ะ
คือจับกลุ่มได้สามคนแล้วป๊อปปี้บอลแล้วก็สายันนะคะ

คือมดบ่าวแล้วก็เสียอ้วนนั่นเอง

ตอนที่มีการนำตัวมาสอบปากคำ

เอาข้าวผัดกะเพราเอา กะเพราคลุกข้าวมาเยี่ยมนายบอล
แต่ว่าไม่ได้เข้าพบเพราะว่ามาไม่ตรงกับเวลาที่เปิดเยี่ยม
ก็คือฝากข้าวนี่แหละให้กับเจ้าหน้าที่ไป
แล้วก็ยังมีญาติผู้หญิงที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับนายป๊อปปี้เนี่ย

แต่ก็มาตอนเย็นเหมือนกันเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ให้เข้าพบ
ทีนี้ก็บอกกับผู้สื่อข่าวแค่ว่านายป๊อปปี้เป็นชาวสุรินท

ส่วนเรื่องที่ไปทำงานกับเสียอ้วนไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมากนัก

พี่ชายของนายป๊อปปี้โทรศัพท์บอกว่าให้มาเยี่ยมก่อน

คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่
ไปติดตามเรื่องของการทำแผนเรื่องของการสอบสวน
ซึ่งตอนนี้พนักงานสอบสวนก็ได้พานายป๊อปปี้ไปชี้จุดเกิดเหตุ
เพื่อที่จะเตรียมที่จะส่งฝากค้างต่อสารในช่วงของวันนี้ก่อนเที่ยงด้วย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีจะพูดถึงบรรยากาศล่าสุดที่นั่น
ติดตามได้จากคุณยุธยาตุ้มมีมีรายงานสดเข้ามาทางโทรศัพท์

นี้ผมกำลังเดินทางไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจภูทรนาจอมเทียน

ที่ร่วมกันก่อเหตุยิงหนุ่มสาวที่บริเวณหน้าเขาชีจันทร์
แต่ว่าตอนนี้จุดแรกที่เดินทางออกมา
ประมาณ เกือบเกือบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยมาถึงที่สนามบินนานาชาติอุตภเปาประมาณแปดนาฬิกานะครับ ครับ
แล้วก็ได้ชี้จุดตรงจุดนี้ไปแล้วก็คือเป็นจุดที่ นายบอลหรือว่านายกิติศักดิ์นะครับ
จับกุมได้แล้วนะครับ อยู่ที่สนามบินนานาชาติอุตภเปาซึ่งสนามบินจุดนี้ก็คือ
จุดที่เสียอ้วนกับ นายป๊อปเนี่ยนะครับ ขึ้นเครื่องจากภูเก็ตมาลงที่อุตภเปามาด้วยกัน
มาถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับ แล้วก็
จอดรถรออยู่ตรงจุดไหนแล้วก็นายป๊อปปี้เดินออกมา
พร้อมกับเสียอ้วนตรงจุดไหนแล้วก็ไปนั่งรอจุดไหน
วางแผนเอาไว้เจ้าหน้าที่บอกไหมคะว่าจะไปกี่จุดยังไงบ้างคะ เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ชี้แจงนะครับ
แต่ว่าจากจากการที่พูดคุยคร่าวเนี่ยขณะนี้ผมอยู่บนรถนะครับ
กำลังเดินทางไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่เนี่ยเพื่อที่จะออกไปยังจุดที่ไปเปลี่ยนป้ายทะเบียน
ก็กำลังจะเดินทางจากสนามบินนานาชาติอุตภเปาเนี่ยไปที่
เพื่อที่จะไปเปลี่ยนเป็นรถป้ายแดงก่อนครับ
ตั้งแต่เช้าที่คุณยุธยาตามการชี้จุดการทำแผน
ตอนนี้มีญาติของผู้เสียชีวิต
หรือว่ามีบุคคลอื่นมาเฝ้าติดตามขับรถ
ตามการทำแผนในครั้งนี้บ้างไหมฮะ

อาจจะเป็นเพราะว่าตำรวจเองไม่ได้แจ้งล่วงหน้าด้วย
ว่าจะมีการชี้จุดตรงไหนยังไงบ้างนะครับ
ก็เลยไม่มีคนรู้แผนการตรงนี้นะครับ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่เท่าที่ทราบมาเท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับว่า
หลังจากที่จะนำสองผู้ต้องหาเนี่ยไป
ถึงจุดที่เปลี่ยนป้ายแดงเสร็จแล้วที่ตำบลทัพมาอำเภอเมืองระยอง
ใช่ไหมครับเดี๋ยวก็จะไปต่อที่บ้านเช่าแถวย่านนาเกลือครับ
เพราะว่าเป็นบ้านเช่าที่เช่าพักผ่อนสำหรับเตรียมวางแผน
ที่ทุกคนผู้ต้องหาทุกคนจะไปรวมตัวกันอยู่ตรงจุดนั้น
ที่มาร่วมก่อเหตุด้วยครับ
พอเสร็จจากนั้นแล้วก็จะไปที่ตลาดน้ำสี่ภาค
ก็เป็นจุดที่ผู้ต้องหาเองเนี่ยตามกลุ่มผู้เสียชีวิต ไป
เพื่อที่จะดูลาดลาวก็จะไปจอดรถรออยู่ที่ตลาดน้ำสี่ภาค
จากนั้นก็จะไปทำแผนที่จุดอยู่ที่สวนนงนุษย์
ซึ่งสวนนกนุษย์เนี่ยก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่ผู้ตายไปท่องเที่ยวตรงนั้นนะครับ
ผู้ต้องหาก็ตามไปด้วยแล้วก็แยกกันไปประกบ
แล้วก็ให้รถยาริสที่เช่ามาเนี่ยขับเข้าไปดูราดราวด้านในสวนนงนุษย์
จากนั้นก็จะไปที่เขาชีจันทร์ซึ่งเป็นจุดที่ก่อเหตุ
จุดนี้ก็จะมีอยู่หลายจุดที่ ผู้ต้องหาหลายๆคนกระจายกำลังเพื่อที่จะ สังเกตการณ์
ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวไปถึงจุดที่เขาชีจันทร์เนี่ย
เดี๋ยวก็น่าจะทราบรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับว่ามีการลงมือวางแผนยังไงบ้าง
ซึ่งจากการสังเกตนะครับมีเจ้าหน้าที่ได้นำ จำลองป้ายป้ายแดงป้ายทะเบียนเอามาด้วย
แล้วก็มีการนำปืนจำลองมาสองกระบอก
ก็ไม่แน่ใจว่าจะให้ ผู้ต้องหา รับสารภาพหรือเปล่า
ว่าเห็นใครยิงอะไรประมาณนี้ครับ อืม เท่าที่
เท่าที่ดูบรรยากาศตอนนี้เรื่องของการคุ้มกันผู้ต้องหานี่
เป็นยังไงหนาแน่นมากน้อยแค่ไหนครับคุณยุธยา
การคุ้มกันผู้ต้องหาก็ยังคงหนาแน่นนะครับ
แต่ว่าวันนี้สื่อมวลชนอาจจะ ด้วยความที่ยังยังไม่ทราบแผนการตรงนี้

แต่ว่าการคุ้มกันก็ยังคงหนาแน่นเหมือนเดิมนะครับ
คุณยุธยาคะเท่าที่สังเกตเนี่ยคือ
จากการที่ไปทำแผนจุดแรกตอนแปดโมงที่สนามบินอุตภเปาเนี่ยนะคะ
มีคนที่เขารู้เหตุการณ์ชาวบ้านที่ไปดูไหมคะ
หรือว่าก็ยังไม่ค่อยมีเพราะว่าไม่ทราบข่าว
ด้วยความที่เป็นตอนเช้าด้วยที่สนามบินตอนนั้น
แต่ว่าคนที่อยู่สนามบินก็ให้ความสนใจทีเดียวมา

ตอนเช้าเห็นเห็นหน้าของ
ได้ฮะยังไงถ้าเกิดว่ามีจุดไหนเพิ่มเติมได้มีข้อมูล

ตอนนี้น่าจะเป็นช่องเดียวที่ตามอยู่เพราะว่าสื่อยังไม่ทราบเท่าไห

ชาวบ้านเองญาติเองก็ยังไม่ทราบก็เลยไม่มีการตามไป
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเกาะติดไทยรัฐทีวี
คุณผู้ชมสรุปให้ฟังจากที่ได้พูดคุยกับคุณยุธยาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
คือวันนี้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจากสพนาจอมเทียนก็เริ่มต้นเลย
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนำตัวผู้ต้องหาสองคน
นายบอลกับนายป๊อปปี้ไปแปดโมงไปที่สนามบินอุตภาวก่อน
เพราะว่าถือว่าเป็นจุดแรกเลยนะที่เสียอ้วนเดินทางมาถึงพร้อมกับนายป๊อปปี้

คุณยุธยากำลังนั่งรถไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่
เพื่อที่จะเดินทางไปที่ตำบลทัพมาอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
จุดนี้อยู่ห่างไปประมาณห้าสิบกิโลเมตร
อันนี้น่าจะเป็นจุดที่สองที่ไปทำแผน
จุดที่ห้าจะไปที่ตลาดน้ำสี่ภาค
แล้วก็จุดที่เจ็ดเนี่ยก็คือไปที่บริเวณเขาชีจันทร์จุดสังหารนั่นเอง
แล้วก็ไปดูค่ะว่าแต่ละคนกระจายกำลังกันยังไง
รวมถึงเดี๋ยวต้องรอดูเพิ่มเติมด้วยว่าจะมีพาไปจุดที่ทิ้งทะเบียนป้ายแดง
กับปืนอีกสี่กระบอกด้วยหรือไม่
เพราะฉะนั้นณวันนี้ณตอนนี้ทีมข่าวของเราก็เกาะติดสถานการณ์

แต่ว่าจุดสังเกตที่บอกเมื่อสักครู่คือมีการนำปืนจำลองไปด้วย
ไม่รู้ว่าผู้ต้องหารับสารภาพเพิ่มเติมหรือเปล่า
ต้องรอว่าตอนทำแผนจะให้มีการเอาไปทำจำลองว่าเขายิงหรือเปล่า
อันนี้ยังไม่ทราบต้องรอในช่วงสายว่าจะมีการสารภาพออกมาเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีความคืบหน้าเรื่องของคดีในช่วงบ่าย

ก็น่าจะมีความคืบหน้าในช่วงเช้าช่วงเช้านี้แหละนะคะ